เรื่องลักวิ่งชิงปล้นนะคะเกิดขึ้นทั้งที่ธนาคารก็มีร้านทองก็มี
เอาร้านทองก่อนดีกว่าเล่าให้ฟังเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ใหญ่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคนร้ายมีอาวุธปืนบุกเข้าไปจี้แล้วก็กวาดทอง
น้ำหนักรวมแล้วเนี่ยกว่าห้าร้อยบาทแล้วก็มีเงินสดอีกด้วยนะคะ
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปอันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นในหลายมุมเนี่ยเป็นจังหวะที่สองคนร้ายเข้ามาจี้ชิงร้านทอง
นี่แหละเป็นจังหวะที่เข้ามาแบบนี้คุณผู้ชม
ก็ไปเจอพนักงานผู้หญิงของร้านทองนั่นแหละยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่
แต่คืออาการเธอเธอก็ช็อกมากตกใจไงคะ
ทราบชื่อก็คือนางสาววาสนาศรีสมดีเป็นพนักงานขายหน้าร้าน
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
นางสาววาสนาแล้วก็เพื่อนอีกสามคนอยู่ที่ร้าน
กำลังเคลียร์กันเพื่อที่จะเช็คทองเก็บเข้าตู้เซฟ
แล้วก็ยังมีลูกค้าอยู่หน้าร้านนะสองคน
แต่ปรากฏว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคน
เขาก็ปิดบังใบหน้าโดยการสวมหมวกลายพรางทหาร
ใส่กางเกงยีนเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินรองเท้าผ้าใบสีขาว
คือมาพร้อมเลยฮะสวมถุงไม้ถุงมือหมดเลยนะฮะ
และที่สำคัญหนึ่งในสองคนนั้นเห็นไหมคะคุณผู้ชม
นี่เขาถืออาวุธปืนเป็นปืนอากาศด้วย

เข้ามาแบบนี้แล้วก็มาจี้บอกว่าให้เอาทองมาให้หมด
คือมาถึงมาตะโกนคำเดียวเลยมาเอาทอง

ใช่ค่ะลูกค้าที่อยู่หน้าร้านก็วิ่งหนีไป
พนักงานบอกว่าหมอบลงกับพื้นเลยแหละไม่กล้าทำอะไรเลย
ถูกต้องค่ะแล้วก็พนักงานที่เขาอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์
เขาก็ตกใจไงหมอบลงกับพื้นค่อยคลานวิ่งหนีเข้าไปหลังร้าน
ส่วนนางสาววาสนาเธอหลบอยู่ทางฝั่งซ้ายของร้าน
ตรงซ้ายของร้านเนี่ยที่เธอชี้ให้ดูเนี่ย

แล้วไม่มีประตูที่จะเข้าไปหลังร้าน

ทีนี้คนร้ายคนที่เขาไม่ได้มีปืนนะ

แล้วก็กวาดทองในถาดที่มันอยู่ฝั่งผนังเอาไปห้าถาด

รวมแล้วประมาณห้าร้อยบาทนะคะ
บาทก็ตีเป็นเงินก็ประมาณ สิบ ล้านบาท

หลังจากนั้นคนร้ายทั้งสองก็วิ่งออกจากร้านไป

คนที่ถือปืนเขาวิ่งนำหน้าคุณผู้ชม
ปรากฏว่าก็ถือทั้งปืนถือทั้งเงิน
แล้วเขาก็เลยทำเงินหล่นก่อนถึงทางออกประตู
แต่ทีนี้คนร้ายอีกคนนึงที่เขาไม่มีอาวุธปืน

ใช่วิ่งไปขึ้นรถที่จอดอยู่หน้าประตูห้าง

ทีนี้จุดที่ขับออกไปนี่ก็ต้องสังเกตเหมือนกันนะคะ

ตรงนั้นมันทะลุออกไปได้หลายเส้นทางมากเลย

เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน้าห้างนะคะ
รถที่คนร้ายใช้ในการขับขี่หลบหนี

แล้วมีคนบอกด้วยนะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติม

กระจกหลังเขียนว่าหัดขับ

พยานหลักฐานทั้งหมดมาเร่งล่าตัว
คนร้ายทั้งสองคนเพื่อดำเนินคดีนะคะ

ใช้เวลาในการก่อเหตุในการปฏิบัติการ
เพียงแค่หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีเท่านั้น

แต่ว่ารถที่มุ่งหน้าไปเส้นทางไหน

อำเภอเมืองระยองซึ่งเป็นเส้นทาง

จรปิดตามเส้นทางต่างเพื่อไล่ล่าคนร้ายแล้วนะครับ